มีเรื่องราวของการสูญเสียบุคคลสำคัญใน
วงการศิลปะวัฒนธรรมไทยเป็นบุคคลระดับประเทศ
ผู้ชายท่านนี้ครับครูมืด
ครูมืดประสาททองอร่ามครับ
ปรมาจารย์ด้านวัฒนธรรมไทยเป็นครูโขน

ครั้งหนึ่งครูมืดเคยให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีบอกว่าโขนคือตัวผมมันคือชีวิตและจิตวิญญาณ
และมันจะเป็นเช่นนั้นจนถึงลมหายใจสุดท้าย
เป็นข่าวเศร้าครับ ครูมืดเสียชีวิตเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ
โดยได้มีการโพสต์แสดงความเสียใจต่อการจากไปของครูมืด
นครราชสีมากรมศิลปากร
ในขณะที่เมื่อตอนช่วง สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีวันนี้
ก็ได้โพสต์ภาพนี้ครับหลานสาวจับมืออำลาคุณลุงเป็นครั้ง
สุดท้ายที่โรงพยาบาลจุฬา แล้วก็มีข้อความว่าลุงคือนัก
สู้ตัวจริงคือผู้มีแต่ให้คือศิลปินต้นแบบคือผู้ที่ให้
โอกาสคำสอนทุกคำจะอยู่ในใจหนูตลอดไป จะรักษาศิลปะการ
แสดงแทนลุงนะคะ มีคลิปด้วยนะครับ เมื่อตอนทุ่มกว่าๆครับ
ของครูมืดและคุณกัสมาหลานสาวเป็นภาพของหลานชายตัว
เล็กคนนี้ครับนั่งอยู่บนตักครูมืด ท่ามกลางรอยยิ้มของ
ครูมืดครับมีข้อความ กราบลาตามืดเป็นครั้งสุดท้ายมีพบก็
ต้องมีจากศิลปินของประเทศตลอดกาล ตำนานจะอยู่กับเราตลอด
ไป มีข้อมูลรายงานนะครับว่าครูมืดประสาททองอารามครูโขน
ปรมาจารย์ด้านวัฒนธรรมไทยเสียชีวิตเมื่อตอน สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที
ที่ผ่านมาด้วยโรคมะเร็งปอดในวัย เจ็ดสิบสอง ปี หลังเข้ารับการรักษา
ตัวที่โรงพยาบาลจุฬาตั้งแต่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา ตอนนี้ร่าง
ของครูมืดยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับครอบครัวอยู่ระหว่าง
การประสานขอพระราชทานน้ำหลวงอาบศพคาดว่าน่าจะเคลื่อนร่าง
ได้ช่วงต้นสัปดาห์หน้าและทางครอบครัวจะตั้งบำเพ็ญกุศลที่
วัดบางรักใหญ่จังหวัดนนทบุรี อันนี้ข้อมูลในเบื้องต้นนะครับ
ครูมืดเนี่ยเป็นปรมาจารย์ด้านวัฒนธรรมไทย ศิลปะวัฒนธรรมโดย
เฉพาะโขนฮะ มีผลงานฝากไว้ในวงการบันเทิงและศิลปะไว้อย่าง
มากมาย ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติด้านดนตรีและศิลปินประจำปี สองพันห้า
สาขาบุคคลต้นแบบผู้ทรงคุณวุฒิด้านดนตรีและศิลปะการ
แสดงโดยหออัครศิลปิน Hall of Jazz ด้วยนะครับ ขอแสดงความ
เสียใจต่อการจากไปของครูมืดด้วยเป็นหนึ่งในคนที่มี
โอกาสทำงานใกล้ชิดกับอาจารย์เสรีหวังในธรรมนี่ก็เป็นตำนาน
ขนเมืองไทยอาจารย์ยอแสงภักดีเทวาอาจารย์เจริญเวชเกษม
เนี่ยครับสูญเสียอีกหนึ่งท่านบุคคลสำคัญระดับประเทศนะครับ